มาหน่อยครับน่าเห็นใจจริงสุนัขตัวหนึ่งครับ
ไปติดบ่วงกับดักอยู่ในป่า แบบนี้ต้องไปช่วยนะฮะอุ้ย
อะเนี่ยครับไปช่วยน้องหมาแล้วครับตรงนี้คือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทัพทันห้วยสำรานตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เจ้าหน้าที่ครับเขานำกำลังไปช่วยชีวิตน้องสุนัขครับ
ที่โดนบ่วงดักสัตว์ป่าเนี่ยรัดแล้วก็พันเข้าที่ขาครับ
มันไปไหนไม่ได้มาหลายวันแล้วอะโอ้โหเนี่ยครับเจ้าหน้าที่นะครับ
เขาต้องใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีก็ช่วยเหลือได้สำเร็จนะครับ
ก็พบว่าเป็นสุนัขเพศเมียสีขาวอายุประมาณสักสามปี
คาดว่าน่าจะติดบ่วงตรงนี้มาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันแล้ว โอ้ย
ยังโชคดีนะเขาบอกว่ายังโชคดียังไงรู้ไหม
ขาไม่ขาด เพราะบ่วงกับดักอะเขาทำเอาไว้แบบงัดเลยมันแน่นเลยอะ
แล้วมันบาดเจ็บอะไรไหมเนี่ย มีครับมีแผลที่บริเวณขาหน้าซ้าย
เอ้าพื้นที่ตรงเนี้ยป่าตรงเนี้ยมักจะมีสุนัขเนี่ย
เข้าไปติดกับดักเป็นประจำเขาว่าอย่างนี้นะครับ
ส่วนของกลางเนี่ยที่เป็นกับดักเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ครับ
ก็รวบรวมเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนนะ หากพบว่าเป็นของใคร ค่ะ
ก็จะทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ไปถามนะครับก็คือหัวหน้าฝ่ายส่งเสริม
และประชาสัมพันธ์เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำราน
ก็คือคุณทิคำพรสิงหะนะครับ เขาเนี่ยใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวโพสต์คลิป
และภาพที่ช่วยเหลือน้องสุนัขตัวนี้พร้อมกับแคปชั่นว่าขอร้องเลยละกัน
ขอร้องให้ชาวบ้านเลิกมาวางบ่วงกับดักสัตว์ป่า มันเป็นบาปเป็นกรรมนะ
เออเขาว่าอย่างนั้นนะครับเอาชาวเน็ตเขาก็มาแห่คอมเมนต์ต่างนานา
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสงสาร ไม่ใช่แค่สงสารสุนัขตัวนี้ สงสารจริงใช่
สงสาร สัตว์ป่าตัวอื่นๆด้วยเหมือนกัน คืออย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชม สัตว์ค่ะ
บอกให้นะเรื่องของความผิดทางกฎหมายมันก็มีนะ
เพราะว่าปัจจุบันนะครับพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าฉบับใหม่
เขาบอกว่ามีโทษหนักนะในเรื่องของการ
จับสัตว์ป่าซึ่งไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย ถูกต้อง
ยังไงล่ะนะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะในป่ามันมีของเยอะแยะมากมาย
ของที่เขาอนุญาตให้เก็บได้ก็ไปเก็บได้อันนี้ไม่ได้ว่ากัน
ค่ะแต่ทำกับสัตว์แบบนี้เนาะก็สงสารมัน
ก็ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าธรรมชาติป่าไม้ไว้ด้วยกันนะคุณผู้ชมเนาะ